ปีใหม่นั่งสักครู่นะครับก็คือพันศาเหวิบูรณ์กองหลังทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดก็ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของไทยลีก อีกคนในปอป้อ
แบตที่ทำผลงานได้ดีทั้งหญิงคู่แล้วก็คู่ผสมด้วย

แล้วก็ที่เห็นใส่เสื้อใส่ผ้าพันคอมาแบบนี้
โอ้โหมานี่อย่างกับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ

เมื่อสักครู่เนี่ยเราสองคนมีโอกาสได้ไลฟ์นะครับ
ในแฟนเพจเฟซบุ๊คของไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
แล้วก็มีโอกาสจะได้แจกของรางวัลนี้ในแฟนเพจเฟซบุ๊ก
ดังนั้นในทีวีก็อยากให้คุณผู้ชมมีโอกาสร่วมสนุกด้วย

เราตั้งกฎิกาคำถามไว้ก็คือว่า
วันนี้เรานำเสนอข่าวอะไรบ้าง

ลำดับตามข่าวเช่นข่าวแรกข่าวฟุตบอลข่าวอะไรข่าวสองข่าวอะไรข่าวสาม

ก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์
โพสต์ที่มีการตั้งคำถามให้เป็นสาธารณะด้วย

เพจนี้นะ เจอ พิมพ์ภาษาไทยเลย เจอเลยเจอเลยช่อง search ของ Facebook กันนะครับ ติดตามกันได้นะครับ
ส่วนเรื่องของข่าวสารวันนี้มีมาให้ได้ติดตามเรื่องของความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ใช่ครับก็วันนี้มีการลงซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเดินทางกันไป
ก็มีนักข่าวให้ความสำคัญกับการซ้อมวันนี้มากนะครับเพราะว่าแน่นอนครับต้องหาความลงตัวในการลงเล่นที่ประเทศจีนให้ได้นะครับ
เพราะว่ามีผู้เล่นหลายคนที่ถอนตัวจากอาการบาดเจ็บออกไป
การซ้อมครับที่สนามนะครับในซอยสุคนธสวัสดิ์ยี่สิบเจ็ดนะครับก็เป็นสนามซ้อมของทางโปลิศเทโรนะครับ
ยี่สิบสาม คนที่มีชื่อลงซ้อมครบถ้วนเลยก็มีข่าวที่อาจจะไม่ดีเล็กน้อยแต่ว่าน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับเกมแรก
นั่นก็คืออาการบาดเจ็บนิ้วโป้งขวานะครับของทาง จักริดเวชพิรมหรือว่าเจ้าไอซ์นะครับก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
ถือว่าเป็นเกมหนักในนัดแรกเลยนะ ก็น่าจะผ่านไปได้หรือไม่เนี่ยอยู่ที่คำตอบของการซ้อมวันนี้
มากนะครับที่ถอนตัวไปก่อนอันนี้ที่เจ็บก็มีพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับสุริยาสิงห์มุ้ยหรือว่าชินพัฒน์ลีออก
แต่ว่าเขาก็บอกว่าแน่นอนครับที่มีอยู่ตอนนี้ก็เป็นผู้เล่นที่ดีสุดแหละ
แล้วก็คิดว่าน่าจะหาทีมที่ลงตัวได้ในเกมแรกครับ
ส่วนอีกประเด็นนึงนะครับกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย
ชุดนี้กับผลการอุ่นเครื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เรื่องนี้ครับโซรันก็กล่าวว่าที่ผ่านมาก็พยายามทดสอบทดลองระบบต่างนะครับ
ก็อาจจะมีผลการขันที่ดีหรือว่าไม่ดีบ้าง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงให้ได้ดีที่สุด
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแหละที่ได้เห็นจุดอ่อนของไทย
ก่อนที่จะไปแข่งขันในทวนาเมนต์สำคัญนะครับ
ขณะที่นัดแรกที่จะเจอกับเกาหลีเหนือนะครับ

ทีมจะสามารถใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดตั้งแต่ในนัดแรก
ซึ่งจะแตกต่างกับทวนาเมนต์ที่แล้วที่ทีมหมุนเวียนทดลองผู้เล่นกัน

แม้ว่าจะไม่มีนพลพลคำที่ติดทดแบนจากการสะสมใบเหลืองในรอบคัดเลือกก็ตามนะครับ
ย้ำกันหน่อยนะครับกับการแข่งขันรายการนี้
จากนั้นนัดที่สองนี่ก็เป็นเกมสำคัญนะครับจะเจอกับญี่ปุ่นในวันที่สิบสามมกราคม
และปิดท้ายนัดสุดท้ายเจอกับปาเลสไตน์ในวันที่ สิบหก มกราคม เพราะฉะนั้นโปรแกรมแบบนี้
เกมแรกกับเกมนัดที่สองนี่สำคัญมากกับการในการลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับ